ข่าวนี้ค่ะกำลังจะได้เห็นผลงานแล้วนะคะสำหรับคุณตู่นันทิดาค่ะ
คุณมีของเรานั่นเองนะคะไม่รู้คุณบอยทะกลเกียจไปโปรยยาหอม
ด้วยคำพูดอะไรนะคะถึงยอมกลับมาเล่น
ดามคอตอนเล่นลำซิ่งซิงเกอร์มาแล้ว แล้วก็เคยเส้นเสียงอักเสบอีก
อัปเดตถึงเรื่องของลูกสาวด้วยน้องเพลงค่ะ
ตอนนี้ไปเรียนที่อังกฤษนะเห็นว่าเพิ่งกลับจากไปเยี่ยมมาด้วย
แต่ตอนนี้ค่ะน้องเพลงจะเป็นอย่างไรแล้วก็แฟนน้องนะคะ
ก็อยู่ที่โน่นด้วยมาเมาส์มอยกับมิโคตู่คนสวยกันด้วยค่ะ
ผ่านไปละสิบปีก็อันนี้ก็ต้องมีก็ต้องมีการกลับไปดูแลตัวเอง
สุขภาพดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะ Physical Therapy คือการทำกายภาพ
สำหรับนันทิดานี่ต้องมีตลอด เราต้องกลับมา
ฟิตมากกว่าเก่านะคะปรับเวลานอนใหม่หมด
เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะพี่ไปเยี่ยมลูกเพิ่งกลับมา
พี่ไปเอาพลังจากเขามาไปอยู่กับเขาในช่วงสงกราน
แล้วกลับมาวันที่สิบสี่เมษาค่ะไปอยู่กับลูกสองที่คือ
เอากำลังใจจากลูกกลับมาเลยเขาดูแลตัวเองได้ดีนะคะ
แต่ว่าเรียนหนักนี่เป็นเรื่องของเขาแล้ว ที่เราก็ให้กำลังใจเข้าไป
น้องเบคนี่ก็เรียนที่นั่นด้วยค่ะเรียนที่นู่นค่ะ เพื่อนเป็นบัดดี้กัน
ก็ต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณที่ที่ที่เอ่อ
ทั้งทั้งสองลูกทั้งสองคนนะคะคือดูแล
ฟังจากน้ำเสียงแล้วมีความสบายใจนะคะคลายห่วงสักเล็กน้อย
เพราะว่ามีคนดูแลน้องเพลงอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าแม่ลูกคู่นี้เขาสนิทกันมากเลย
กันเลยแหละใช่กิจกรรมอะไรทำด้วยกันตลอดเลยนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ มีคุณแม็กซ์ไปอยู่ที่โน่นแบบนี้
คุณแม่ก็สบายอกสบายใจเผื่อมีอะไรฉุกเฉินอย่างนี้
คุณแม็กซ์อยู่ใกล้จะได้เข้าไปดูแลได้ง่าย